อย่างคุณแจ๊สกับครอบครัวคุณแจ๊ส

เอารถตู้ของเราไปเลยเราไม่ได้ใช้นะฮะ

ขอที่จะเป็นส่วนหนึ่งขอเป็นคนกลาง

ในการประสานหาเตียงให้อะไรแบบนี้นะครับ
อย่างคู่ซีดาราคุณไดไดอาน่า
แล้วก็ลูกทุ่งสาวอย่างจ๊ะนงพนีนะครับ
ก็ โพสต์เรื่องราวออกมา

แล้วก็มีผู้ที่รอเตียง
รอโรงพยาบาลเข้ารับการรักษาอยู่นะครับ

วกกับช่วงนี้งานของพวกเธอก็ถูกยกเลิก

จึงชวนกันเปิดเพจเราต้องรอด
เพื่อเป็นตัวประสานหาเตียงให้กับผู้ป่วย
เข้ารับการรักษาอย่างทันท่วงที
โดยงานนี้นะครับไดก็เปิดเผยบอกว่า
นอนไม่หลับค่ะขอใช้เวลาที่อยู่บ้าน
ไม่มีงานเป็นกระบอกเสียง
ให้ผู้ป่วยโควิดสิบเก้าที่หาเตียงไม่ได้นะคะ
เบื้องต้นให้คำสัญญาไม่ได้จริงนะครับ

ยังไงเราต้องรักษาตามอาการตามคิว
แต่จะใช้พลังประสานงานอย่างสุด
ความสามารถที่สุดเท่าที่จะทำได้
โดยเฉพาะในเคสวิกฤตต้องรีบให้ถึงมือหมอโดยเร็ว
หากใครมีคำแนะนำว่าต้องทำยังไง
หรือว่าช่วยตรงไหนยังไงก็แชร์กันมาเลยนะคะ

แต่มีอะไรช่วยได้ก็ทำเท่าที่ทำได้ยินดีค่ะนะครับ
ก็บอกว่าหากต้องการความช่วยเหลือก็สามารถ

ก็จะเป็นตัวกลางตัวหนึ่งแหละฮะในการประสานต่อนะคุณนะ
ขณะที่คุณเป๊กธัญญาแล้วก็ครอบครัวเองตระกูลนะครับ
ก็บอกว่าขอแบ่งเบาปัญหาสายด่วนหนึ่งหกหกแปดให้กับกรมการแพทย์
โดยขอนำทีมพนักงานบริษัทนะครับ
ร่วมเป็นจิตอาสาแล้วก็สนับสนุนด้านอุปกรณ์เครื่องมือ

หากทางกรมการแพทย์หรือหน่วยงานใดเห็นว่าเราพอจะช่วยแบ่งเบาท่านได้
ก็สามารถติดต่อกลับมาได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะนอกจากนั้นมีอีกค่ะมีคุณนวัดอิสระไกรศีล
ก็ออกมาตั้งโครงการค่ะ ชื่อโครงการคือเป็นโควิดต้องมีที่รักษา
บอกว่าจะต้องผ่านการตรวจแล้วก็มีผลว่าเป็นโควิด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
จะประสานงานจะช่วยเหลืออย่างเต็มความสามารถ
ทีนี้คุณผู้ชมพอพี่นวัดออกมาโพสต์แบบนี้นะ
คนติดต่อมาเพียบเลยค่ะคือพี่นวัดก็โพสต์เองเลยนะบอก

แต่ว่ายังอยู่ที่บ้านยังไม่ได้เข้ารับการรักษา
แล้วก็ติดต่อมาขอความช่วยเหลือเยอะขนาดนี้

นอกจากนี้นะฮะก็มีคุณแจงภรรยาคุณแจ๊ส

หน่วยงานนำรถตู้ของวง

ล่าสุดได้มีการส่งมอบรถให้กับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยมีการปรับเปลี่ยนสภาพรถตู้ปิดกั้นแผ่นอาเคลิก
เบาะหลังแล้วนะครับทำบันไดขึ้นด้านหลัง
เพื่อให้เหมาะสมต่อการนำไปใช้ช่วยเหลือในการรับส่งผู้ป่วย
ทีนี้มีแฟนคลับเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญจำนวนมากเลยนะครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของคนในวงการบันเทิงที่เขาหาทางในการช่วยเหลือกันนะครับ
แต่ว่าเรื่องของการส่งต่อข้อมูลทางหน่วยงานโดยตรงเขาก็กลัวเหมือนกัน
กลัวว่าถ้าส่งต่อข้อมูลซ้ำซ้อนไปอีก
มันจะมีปัญหาที่ต้องเคลียร์ข้อมูลกันเป็นเปราะไปอีก
มันยิ่งเป็นการเพิ่มภาระให้กับเจ้าหน้าที่หรือเปล่า